มค
เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
จะมีพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
เชิญลงในพระโกรธทองคำลงยาประดับเพชร
และประมวลพระบรมราชสรีรังคาร
ในพระอบโลหะปิดทอง

ประดิษฐานบนพระที่นั่งราชเชนทรยาน
และเชิญพระอบพระบรมราชสรีรังคาร
ประดิษฐานในพระที่นั่งราชเชนทรยาน้อย

โดยถอดแบบมาจากพระที่นั่งราชเชนทรยาน

ให้สัญญาณเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วที่สี่ที่ประกอบด้วย
มโหระทึก สัง แรงอน แรฝรั่ง ปี กลองชนะ

ตามราชประเพณี พระประยูรญาติ

ยาตราขบวนออกจากพระเมรุมาตร
เดินตามจังหวะเพลงมัชทงชัยเฉลิมพล

เพลงใกล้รุ่งและยามเย็น
บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง

เข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ส่วนนำริ้วและพระที่นั่งราชเชนทรยานจะเคลื่อนตรงผ่านประตูพิมารชัยศรี
เลี้ยวขวาถนนอมรวิถีไปเทียบเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท
เชิญพระโกรธพระบรมอัฐิเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ประดิษฐานพระโกรธพระบรมอัฐิในบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล
ในส่วนของพระที่นั่งราชเชนทรยาน้อยทรงพระบรมราชสรีรังคาร
จะแยกออกไปเลี้ยวถนนหน้าสาราสหทัยสมาคม
เทียบพระที่นั่งราเชนทรยาน้อยที่เกยประตูหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
และเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารโดยพระเสลี่ยงไปประดิษฐานพักไว้ในพระศรีรัตนเจดีย์
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงจะมีพิธีพระราชกุศลพระบรมอัฐิบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการพิเศษทำน้ำตาประชาราษฎร์นะคะ
แล้วก็ยังอยู่กับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุค่ะ
ช่วงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงได้ชมภาพบรรยากาศการถ่ายทอดสดกันไปบ้างแล้วนะคะ
ผมอยากจะเรียนไม่ไม่ได้พูดแต่ริ้วนะ พูดถึงงานที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าโดย โดยรวมซะก่อนนะครับ
ว่าเมื่อเช้านี้เป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลในงานเก็บพระบรมอัฐิ นะครับ ค่ะ
แต่จริงแล้วโดยข้อที่จริงแล้วนอกจากพระบรมอัฐิแล้วยังมีพระบรมราชสรีรังคารด้วย
แล้วก็มีการบำเพ็ญพระกุศลถวายพระทหารสามหาบที่ที่พระนั่งทรงธรรม
มีการถวายเครื่องสังเค็ดสำหรับพระอารามต่างๆคือของที่ระลึกสำหรับถวายพระ
ตามพระอารามต่างๆ แล้วก็มีริ้วกระบวนที่สี่ดังที่ที่คุณจุฬารัตน์ว่าเนี่ยครับ
เชิญทั้งพระบรมอัฐิและทั้งพระบรมราชสรีรางคารกลับไปในวังหลวง
หรือในพระบรมราชวังแต่แยกเป็นสองจำนวน
ถ้าเป็นพระบรมอัฐินั้นก็ไปประดิษฐานพักรอไว้ที่บุษบกในพระนั่งดุสิตมหาปราสาท
เพื่อจะมีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันพรุ่งนี้เวลาเย็น
ส่วนพระบรมราชสรีรางคารนั้นจากการชมการถ่ายทอดเมื่อเช้านี้ทุกท่านย่อมทราบดีแล้วว่า
นั้นแยกสายมือไป ไปตรงประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เชิญไปพักอยู่ในพระศรีรัตนเจดี
สำหรับรอวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันมะรืนนี้
จึงจะเชิญพระบรมราชสรีรางคารไปที่
บรรจุไว้ที่วัดราชบพิษกับวัดบวรนิเวศวิหาร
ที่ผมได้รับคำถามมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ

คนอาจจะไม่คุ้นกับราชาศัพท์ไม่คุ้นกับศัพท์ พระบรมอัฐิกับพระบรมราชสรีรางคารคืออะไรอย่างไร อ่าใช่ครับ
ก็ต้องแปลหรือทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนครับ
เพราะว่าธรรมเนียมบ้านเรานั้นการปลงศพสามัญทั่วไป
เราใช้การเผาศพใช้ว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
อันนี้เป็นคติในทางทางพุทธศาสนาของเรานะฮะ ครับ
มาแต่ดั้งเดิมแล้ว ลองนึกดูตั้งแต่เราเรียนพุทธประวัติเมื่อครั้ง
พุทธปรินิพพานนั้นก็มีการถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระ
แล้วถ้าจำได้รายละเอียดต่อไป ก็จะมีการแบ่งปัน
พระบรมศาลีริกธาตุ กระดูกนี่แหละนะฮะ
ให้กับบรรดาเจ้าผู้ครองนครต่างๆ เป็นจำนวน เจ็ด ส่วน แปด ส่วน
มีโทนพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้แบ่งยังยังยังได้ ภาชนะที่ตวงพระธาตุนั้น
เก็บไว้บูชาด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มาทางพุทธศาสนาเรื่องตะวันออก

ทีนี้เมื่อเรามีการปลงศพหรือเราเรียกฌาปนกิจหรือมาเผาศพ

โดย ข้อเท็จจริงก็คือว่า ไม่ก็จะมีส่วนที่เหลืออยู่
ก็จะเป็นทั้งส่วนที่เราเรียกว่ากระดูกและเท่า กระดูกและเท่า กระดูก
นี่คือคำแปลตรงของคำว่าอัฐิอัฐิคือกระดูก กระดูกครับ

แต่พออังคารไปสนทิคำว่าสรีระ
ก็เลยกลายเป็นสรีรังคารขึ้นมา
พอเติมบรมราชเข้าไปก็แปลว่า
อังคารที่มาจากพระสรีระของพระมหากษัตริย์

เพราะฉะนั้นหลังจากการถวายพระเพลิงแล้ว
ก็จะมีส่วนที่เป็นพระบรมธิ
และพระบรมราชสรีรางคารนะครับ
เมื่อเช้านี้ถ้าใครชมการถ่ายทอด
ก็จะพบว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรง
เก็บพระบรมอัฐิ นะลงประดิษฐานในในพระโกศ ครับ ครับ
ซึ่งจะมีจำนวนด้วยกันทั้งสิ้น
เมื่อเช้านี้ หก องค์ด้วยกัน ครับ
องค์นั้น ก็อธิบายหรือเรียนว่า
มีความมุ่งหมายที่แตกต่างกันอย่างไร
องค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ครับ
ที่เวลาประดิษฐานอยู่บน บุษบก

มีความเด่นเห็นได้ชัดนะครับ จะเป็นพระบรมอัฐิส่วนที่รักษาไว้
สำหรับเป็นของหลวงหรือของแผ่นดินก็ได้
หมายความสืบไปในอนาคตนะครับ
จะมีอีกกี่รัชกาลในวันข้างหน้าก็แล้วแต่
นี่จะเก็บไว้เป็นเป็นส่วนของหลวง
เวลามีการบำเพ็ญพระราชกุศล

เช่นวาระครบรอบวันสวรรคต
ของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นๆก็ดี
พระราชกุศลสงกรานก็จะมีการเชิญ
พระบรมธิของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์
แปลว่าพระมหากษัตริย์ที่ล่วงราชการแล้ว

พระบรมอัฐิที่อยู่ในส่วนของ

นี่คือของหลวงของแผ่นดิน นะครับ ครับ

ส่วนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าองค์หนึ่ง ครับ

นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะไปนำไปประดิษฐาน

เคารพบูชาศักระในส่วนของพระองค์ท่าน
ส่วนของแผ่นดินนั้นก็คือองค์แรกนะครับองค์แรกครับ

แล้วก็อยู่ในพระพระอบ นะครับ ค่ะ ครับ

นะครับ พระบรมอัฐินั้น

ในกรณีที่เรามีบรรพบุรุษบุพการี

ถ้าถอยขึ้นไปถึงสมัยอายุทยา

พระบรมอัฐิหรือพระอัฐิเจ้านายนั้น

แต่เก็บไว้ในในวัดพระศรีสันเพชร

ทำนองเดียวกันกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือวัดพระแก้วของของกรุงเทพของเรา นะครับ ครับ
กล่าวกันว่าเก็บไว้ที่ท้ายจระนำ
แปลว่าห้องที่เป็นห้องตอนท้าย ครับ
ของพระวิหารใหญ่ในวัดพระศรีสันเพชรนะฮะ
ท้ายจรนำวิหารพระศรีสันเพชร ครับ
แต่ต่อมาเมื่อเกิดเหตุสงครามใหญ่

ปีนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ
พระบรมอัฐิและพระอัฐิที่เก็บไว้ที่นั่นเป็นอันเป็นอันตรธาน

เพราะแน่นอนว่าเวลาเกิดศึกสงครามอย่างนั้น

ก็จะไม่มีใครปกป้องดูแลหรือเชิญ

สิ่งนี้เป็นบทเรียนหรือเป็นประสบการณ์สำคัญ
ของคนที่ทันเห็นเหตุการณ์ในในครั้งกระนั้น
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
นั้นแน่นอนว่าทรงเป็นชาวกรุงศรีอยุธยา
ทรงทันรู้ทันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้
เมื่อทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็น

การจะนำพระบรมอัฐิหรือพระอัฐิทั้งหลาย
ไปเก็บรักษาไว้ในวัด วัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ย
ตามแบบอยุธยา เห็นจะไม่ปลอดภัย ศึกเสือเหนือใต้ขึ้นมา อืม
จะทรงนำพระบรมอัฐิหรือพระอัฐิ หนีอันตรายไปด้วยเนี่ย
เห็นจะไม่คล่องแคล่วว่องไวทันท่วงที ก็ทรงเปลี่ยนธรรมเนียมใหม่ ค่ะ
ทรงสร้างหอพระบรมฐิขึ้นในบริเวณส่วนที่เป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับ
ตั้งชื่อว่าหอพระธาตุมนเทียน อยู่ใน พระราชฐานชั้นในเลยล่ะ
นะครับได้ทรง เคารพกราบไหว้ทุกวันก่อนจะ
ก่อนจะเข้าพระที่บรรทมด้วยนะครับ นี้ก็เวลาล่วงเวลามาค่ะ
จำนวนพระบรมฐิและพระอัฐิที่เก็บอยู่ในหอพระธาตุมนเทียนเนี่ย
ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น มาถึงรัชกาลที่ห้า

คือพระจักรีมหาปราสาทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ในคราวฉลองพระนครหนึ่งร้อยปี ครับ
ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้าง
หอพระบรมธิหรือพระวิมานขึ้นอีกที่หนึ่ง
สำหรับปฏิสถานพระบรมธิของพระมหากษัตริย์
ในเวลาที่ผ่านมานั้น
ที่หกที่เจ็ดและที่แปด ประดิษฐานอยู่ที่ที่พระวิมานที่ว่านี้ ครับ ครับ
และในวันที่ สิบเก้า หลังจากมีการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระบรมอัฐิ
ในวันที่แปดต่อเนื่องไปถึงวันที่เก้าเวลาเพลแล้ว
ก็จะมีริ้วกระบวนที่เชิญพระบรมอัฐิจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ขึ้นประดิษฐานบนบนชั้นสามพระนั่งจักรีมหาปราสาท
อันนี้เป็นส่วนของพระบรมอัฐินะครับ
ก็ทางครั้งต้นกรุงหรืออยุธยาด้วยซ้ำไปก็ลอยน้ำ
ทุกวันนี้เราก็ยังมีการเอาอังคารไปลอยน้ำกันอยู่
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรายังทำกันอยู่ทั่วไป
แต่ถ้าเป็นพระบรมราชริงคารของพระมหากษัตริย์เนี่ยครับ
โดยพระราชนิยมของพระอยู่รัชกาลที่ห้านั้นทรงเปลี่ยนใหม่ ค่ะ

บรรดาพระญาติพระวงศ์สำคัญนั้น
ทรงนำไปประดิษฐานหรือนำไปสร้างขึ้น
สร้างอาคารใหญ่น้อยขึ้นในบริเวณที่เรียกว่าสุสานหลวง

เพราะฉะนั้นงานเจ้าฟ้ากริยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสนครินทร์

นำไปประดิษฐานไว้ที่ฐานพระพุทธรูปสำคัญต่างๆในพระอุโบสถในพระวิหารใหญ่ๆทั้งหลายครับ

เป็นต้นว่าพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่แปดนะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ครับ
ของรัชกาลที่ที่เจ็ดถอยขึ้นไป
ถึงแม้ว่าท่านสวรรคตต่างประเทศ ถวายพระเพลิงกันมาแต่ประเทศอังกฤษแล้ว
เชิญพระบรมอัฐิกลับมาเมืองไทย มีพระบรมสังขารมาด้วยนะฮะ
ก็ประดิษฐานอยู่ที่อยู่ที่ ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสนะครับวัดราชบพิตร นะครับ ครับ
ถอยไปถึงรัชกาลที่หก แบ่งเป็นสองจำนวนครับผม
จำนวนหนึ่งนั้นอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารใต้ฐานพระพุทธชินศรี
อีกจำนวนหนึ่งก็อยู่ที่ ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์

เพราะเป็นพุทธรูปที่ทรงศรัทธามาก

และทรงนำมาบูรณปฏิสังขรณ์จน
มีความงดงามสมบูรณ์ดังที่ว่านี้
สำหรับคราวนี้ทุกท่านทราบจากข่าวสารเหมือนกันกับผมแล้วว่า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำจะได้นำไปประดิษฐาน
อยู่ที่วัดราชบพิตรวัดหนึ่งและวัดบวรนิเวศวิหารวัดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า
แต่ว่างานพระราชพิธีเมื่อเช้าเนี่ยครับ

มีการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหาร

สังเค็ดนี่สะกดสอเสือเหมือนกันงองู
สระเอคอไม่แต่คูดเด็กนะฮะครับค่ะ
เป็นคำเก่าซึ่งแปลว่า
ของที่ทรงพระราชอุทิศเป็นที่ระลึก
ในงานพระบรมศพอย่างนี้
ก็ในครั้งนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ
ที่ได้กล่าวกันเมื่อเช้า
อย่างน้อยก็มีหีบพระธรรม
แล้วก็ข้างในก็มีมีพระพิธรรม
มีฝีมือของศิลปาชีพมีผ้าห่อ
มีการเขียนมีการสร้างขึ้นอย่างงดงาม

จอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผมเคยเห็นหลายที่นะในพระอารามหลายแห่ง
ทำเป็นธรรมาสน์ ธรรมาสน์สำหรับพระเทศ ใหญ่ มากครับผม อืมค่ะ ครับ
โต๊ะโต๊ะเท่าโต๊ะนี่ โต๊ะเท่านี้ได้ นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีหลายชั้น หมายความว่าพระอารามสำคัญก็อาจจะได้มีการประดับประดาตกแต่ง อืม
งดงามแล้วก็มีการลดหลั่นกันเป็นดูมันจะเป็นสามชั้นด้วยซ้ำไป ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสังเกตแต่เมื่อเช้าเนี่ย
เนื่องจากว่ามีมีหลายรายการ เครื่องสังเพชร ค่ะ
เวลาทรงประเคนนั้นจึงอยู่ในอยู่ในบัตรที่ส่งประเคนถวายพระภิกษุ
ผู้เจ้าอาวาสแห่งพระอารามเหล่านั้นมารับพระราชทานไป
นะครับนี่ก็เป็นเป็นเหตุการณ์เมื่อเช้าเสร็จการพระราชกุศลที่พระนั่งทรงธรรมแล้วก็
เชิญพระบรมธิและพระราชสรีอังคาร พระบรมราชสรีอังคารเข้าไปในวังหลวงในที่ว่า
แต่หนนี้ที่มีน่าสังเกตคือใช้พระราชยานสององค์ด้วยกัน ครับ
สำหรับทรงพระบรมอัฐินั้นคือพระนั่งราเชนทรยานนะครับ
เป็นของเก่ามีมาแต่รัชกาลที่หนึ่งนะนะครับ และอีกองค์หนึ่งเวลาเชิญพระบรมราชสรีรางคารนั้นเชิญด้วย
พระที่นั่งราเชนทรยานองค์น้อยองค์นี้สร้างใหม่ฮะ ครับ อืค่ะ
สร้างใหม่คราวนี้นะ สร้างตามข้อมูลหรือแบบที่เราแบบแผนที่เรามีคือ ครับ
ถามว่าในอดีตงานพระมหากษัตริย์เคยใช้พระนั่งราเชนทยานองค์น้อยไหมก็ใช้ครับผม
แต่ว่าชำรุดทรุดโทรมสูญหายไป ไม่สามารถจะใช้ราชการได้อีกแล้ว
นี้จึงต้องจึงต้องสร้างขึ้นใหม่อีกองค์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นของสำหรับแผ่นดินต่อไปล่ะ นะครับ แต่ว่าในงานพระบรมศพและงานพระศพที่ผมเคยเห็นมาสี่ครั้งก่อนหน้านี้ที่ได้ขานชื่องานไปแล้ว ดังที่พูดกันมาสองสามวาระแล้วเนี่ยนะครับ ครับค่ะ อืมครับค่ะค่ะ ครับ
เป็นงานพระบรมศพหรืองานพระศพของเจ้านายราชนารี เจ้านายผู้หญิงทั้งสิ้น อืม
และไม่ใช่พระมหากษัตริย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมานั้น
พระที่นั่งราเชนทรยาน ก็จริงอยู่ แต่พอถึงถึงจุดที่เป็นพระบรมราชพระพระราชสรีรังคาร ราเชนทรยานครับ
หรือพระสรีรังคารเนี่ยเชิญด้วยพระวศรีวิกาการ
ซึ่งเป็นวอร์สำหรับเจ้านายฝ่ายใน นะครับ แล้วก็ปฏิบัติอย่างเดียวกัน ค่ะ
คือเชิญต่อตามริ้วกระบวนกันมา แล้วก็มีเจ้านายสมเด็จพระบรมวงศ์ ครับ
ทรงพระดำเนินตามเมื่อเช้านี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จเทพรัตน์ทูลกระหม่อมพระองค์ใหญ่
แล้วก็พระเจ้าหลานอีกหลายพระองค์นะฮะ
ก็ทรงพระดำเนินตามอยู่ในริ้วกระบวนนี้
พอเข้าประตูวิเศษชัยศรีมาแล้ว ก็พ้นสนามหญ้า
ด้านหน้า ศาลาสหสมาคม ก็ขบวนเชิญ พระราชพระบรมราชสรีรางคารก็
ก็ไปทางซ้าย นะครับ ส่วนกระบวนที่เชิญ ค่ะ ครับ
พระบรมอัฐินั้นยังเดินตรงต่อไป
ไปเทียบอยู่ที่หน้าพระที่นั่งอำพรพิโมก
ดังนั้นพิธีช่วงเช้าเนี่ยก็การบำเพ็ญพระกุศลหลักนั้น
อยู่ที่อยู่ที่สนามหลวงอยู่ที่พระนั่งทรงธรรม
แล้วเชิญมาทั้งหมดนี้พอพักแล้วเนี่ย
ก็จบพระราชพิธีเมื่อเช้านี้ที่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา

เป็นของเป็นของของทาง

สถาบันศิริกิจของ

ทำทำขึ้นในในคราวนี้นะครับก็

อืมค่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดงานพระราชพิธี
ซึ่งอาจารย์ทงทองก็เล่าถึงรายละเอียดให้ฟังแล้ว
ที่จะมีริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอีก
ซึ่งเป็นขบวนที่ริ้วที่ห้าแล้วก็ริ้วที่หก
เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้ค่ะ